และแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดก็ตามนะคะแต่ยังคงมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาภายในพักพลังประชารัฐที่กำลังเป็นที่จับตามอง
วันนี้นะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินหนึ่งในแกนนำพรรคก็ออกมาให้สัมภาษณ์
แสดงความมั่นใจค่ะว่าท้ายที่สุดแล้ว
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไม่ปฏิเสธตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ

ยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองว่าสุดท้ายตอนจบ
หลังการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐชุดใหม่
กลุ่มรัฐมนตรีสี่กุมารที่ประกอบด้วยนายอุตมะสาวนายน
นายสนทิรัฐสนทิจิระวง นายสุวิทย์เมสินทรีย์
และนายกอบศักดิ์ภูตระกูลภายใต้การนำของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
จะถอดใจถอยจากพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
แต่ในมุมมองของคนการเมืองอย่างนายนัทวุฒิสายเกลือ
อดีตแก่นำนปช บอกว่าเหตุการณ์จะไม่เดินมาถึงจุดนี้
ถ้านายอุตมะและพวกตัดสินใจลาออกทันที
ที่ผู้มีบารมีตัวจริงของพักส่งเสียงกระซิบ
แต่เมื่อเลือกปักหลักสู้จึงมีคำสั่งให้กรรมการบริหารพักลาออก
ตบหน้ากันกลางสายตาประชาชนพร้อมระบุด้วยว่า
เรื่องยุ่งที่เกิดขึ้นภายในภักดิ์พลังประชารัฐ
ไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิรูปการเมือง
แต่เป็นเรื่องของคนที่อยากมีตำแหน่งรัฐมนตรีล้วน
เช่นเดียวกับนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ต้องออกแถลงการประกาศชัดหลังมีข่าวลือแพร่สะพัด
ว่าพรรคเพื่อไทยอาจจับมือร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ

เป็นข่าวปล่อยกันเองของกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาล
เพื่อหวังดิสเครดิตภักดิ์เพื่อไทย
ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุธินหนึ่ง
ในสิบแปดกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
ที่ยื่นใบลาออกบอกว่าความสัมพันธ์ของตนกับนายสมคิด
ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แต่วันนี้ผู้บริหารพักต้องเลือกตามแนวทาง

พร้อมเชื่อว่าหลังการเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
จะไม่มีใครแยกวงไปตั้งพักใหม่

เพราะหากทำเช่นนั้นอาจขาดใจตาย
ก่อนที่จะได้มีการเลือกตั้ง
ที่เข้าใจบ้านเมือง เข้าใจชนบท เข้าใจสส ย่อมได้รับคะแนนนิยมในพรรค และ คนที่เลือกก็ต้องดูทั้ง จุดแข็งและจุดอ่อน ในตัวพลเอก ประวิตรก็มีจุดแข็งหลายจุด นะครับเพราะวันนี้เราอาจจะ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ ตามใจของเราได้ทั้งหมด
ปัญหามันมีสิบปัญหาเราอาจจะทำได้แค่หก

จะไม่ปฏิเสธตำแหน่งหัวหน้าพัก
ไม่อย่างนั้นคงไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี
รัฐบาลประยุทธ์มานานถึงห้าปีแล้ว

จะเป็นนายอนุชานาคาสัยสสชัยนาฏหรือไม่
นายสมศักดิ์บอกว่าอาจเป็นไปได้
ถ้าสมาชิกส่วนใหญ่ต้องการ ข่าวไทยรัฐทีวี